มีเรื่องมาเตือนกันสำหรับคนชอบเปิบพิษดารชอบกินสัตว์แปลก
มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่อุทัยชอบกินงูสิงบ้างงูจงอางบ้าง
อะไรแบบนี้ไปทำเป็นกับข้าวแกล้มเหล้า
ล่าสุดไปจับคางคกมามาทำกับข้าวแกล้มเหล้าแต่เหมือนทำไม่เป็น
ไปเจอพิษของคางคกเข้ากินแล้วแบบน้ำลายฟูมปาก
ใช่มันจะมีพิษของมันมันมีพิษของมัน
ตำรวจภูทรลานศักดิ์เนี่ยนะฮะก็ได้รับแจ้งเนี่ยครับนะมีคนเสียชีวิตอยู่ที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบหกหมู่สอง
นอนน้ำลายฟูมปากนองพื้นไปหมดนะฮะ
แต่ว่าไม่ได้มีร่องรอยการต่อสู้คือไม่ได้ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนะครับ
ทางด้านของน้องชายของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะเล่าให้ฟัง
พี่ชายเนี่ยเขาเคยมีเมียนะแต่ว่าเลิกกันไปแล้วประมาณหนึ่งปีแล้วนะฮะ
อยู่บ้านคนนี้คนเดียวนะฮะก็จะมีพี่สาวคอยแวะเวียนมาดูแลบ้างอะไรบ้างนะครับ
ก่อนที่จะเกิดเหตุช่วงสายเนี่ยก็มีการแวะมาหาพี่ที่บ้านเห็นว่าโอ้โห
กำลังนั่งปิ้งย่างคางคกอยู่เลยแล้วเป็นคางคกที่ไข่ด้วย
คางคกกินอยู่ที่เตาถ่านครับแล้วก็ชวนเขากินนะพี่ชายย่างไว้แล้วเนี่ย
กินไหมแก้มเหล้าเขาปฏิเสธไปเพราะว่าไม่เคยกินคางคกมาก่อน
ก็เลยไม่กินแล้วก็ออกจากบ้านไปทำธุระปล่อยพี่นั่งกินอยู่คนเดียว
ต่อมามีคนโทรศัพท์มาพี่สาวโทรมาไปดูพี่ชายหน่อยเถอะ
นอนอยู่ที่หน้าประตูบ้านน้ำลายฟูมปากขนาดนั้นก็รีบไปดูไปช่วยกัน
พี่ชายออกมาที่หน้าประตูแต่ว่าไม่ทันพี่ชายเสียชีวิตไปแล้วนะครับ

โอ้โหโชว์ไข่คางคกให้ดูนะ
นี่น้องชายผู้ตายเขาบอกว่าพี่ชายเป็นคนชอบกินสัตว์แปลก

แล้วก็ถ้ากินไม่ทันก็ชำแหละแล้วก็เก็บไว้ในตู้เย็นนะฮะ
เขาก็เคยไปเห็นว่ามีงูในตู้เย็นด้วย
เอามาโชว์ให้ดูเนี่ยพี่ชายเก็บงูไว้แบบนี้ครับเป็นซากเลย
พอไปดูตู้เย็นนะมีทั้งซากงูสิงงูจงอางเต็มไปหมดเลย
ถ้าเกิดว่ามีงูเข้าบ้านใครแล้วทุบตายนะเขาจะไปขอมา
แล้วก็มาเก็บไว้ที่ตู้เย็นแล้วก็ทำกับข้าวกินนะฮะ
เพราะว่าทางด้านของผู้ตายเองก็ชอบกินแบบนี้
คาดว่าน่าจะถูกพิษของคางคกเข้าไปแหละ

ก็เสียชีวิตมาแล้วจากเรื่องของพิษคางคกแบบนี้
ตำรวจก็เลยต้องส่งศพไปให้กับแพทย์ตรวจอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อไปหาสาเหตุการตายที่แน่ชัด
แล้วก็มอบศพให้กับญาตินำไปประกอบพิธีต่อไปนะครับ
ก็มีคำเตือนจากคุณหมออยู่บ่อยว่าคางคกมันมีพิษ
เวลากินเข้าไปพิษมันก็จะซึมเข้าสู่ช่องปาก

แล้วก็อาการจะหนักรุนแรงแบบนี้บางคนนะคะ